เรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่
คนที่เป็นคุณแม่เขาบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
ที่จังหวัดลำพูนช่วงสงกรานนะคะ ครับ
เด็กแบบเจ็บก้น บอก เจ็บก้นเหรอ
แสบปวดร้อนแล้วก็ร้องไห้ใหญ่เลย
แล้วพอเปิดดูแผลโอ้โหคุณผู้ชมมันพุพองมากเลยนะเดี๋ยวลองดูนะคะ
คุณผู้ชมค่ะคือเด็กร้องแบบน่าสงสารมากต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์ตรงแผลตรงก้นน้องพอดี
แต่มันพองแบบไหม้เหมือนหนังหลุดออกไปเลยอะพี่อุ๋ย
ดิ้นทุรนทุรายแผลมันใหญ่อะค่ะ
คุณหมอพยายามจะทำแผลนี่ นี่แบบนี้ โอ้โห
ถลายลงมาแล้วเป็นแผลผู้พองแบบนี้ ทำไมมันเป็นขนาดนี้อะ นี่หนัง
คุณแม่ต้องปลอบใจคุณหมอก็ทำแผลทีเนี้ยมาดูข้อมูลนิดนึงค่ะบาดแผลนี้เกิดขึ้น
ที่ร้านอาหารที่ชื่อว่าส้มตำสไลเดอร์

เป็นร้านอาหารที่มีสวนน้ำลูกค้าไปเล่นได้

วันนี้เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเรา
ไปคุยกับคุณแม่ของน้องที่ก้นเป็นแผลผู้พองนะคะ
คุณแม่สุจิตราหรือคุณโอ
คุณแม่บอกว่าสิบสามเมษายน
พาลูกชายกับหลานห้าคน

เขามีสไลเดอร์สร้างด้วยปูนนะคะ
แล้วก็มีปูผ้าใบสีฟ้าหลายจุดเลย
ตอนแรกลูกชายก็เล่นสไลเดอร์จุดอื่นตามปกติ
โมงลูกชายไปเล่นสไลเดอร์ที่เป็นสไลเดอร์ที่เกิดเหตุนะคะ
แม่บอกว่าไม่รู้ว่าสไลเดอร์ตรงนั้นยังไม่ได้เปิดน้ำ
ตรงนี้นะฮะแต่อันนี้คือแบบเขาเปิดน้ำแล้วมั
อันนี้จุดอื่นแล้วก็มันจะมีจุดที่ยังไม่ได้เปิดน้ำ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่มี ป้ายก็ไม่มี ไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งเตือนอะไร ครับ อืม
มารู้อีกทีก็คือก้นของลูกชายเป็นแผลผู้พอง
รู้ตอนไหนรู้ตอนกำลังจะขึ้นรถกลับบ้านแล้วอะค่ะ
คือมันมีสไลเดอร์หลายจุดนะคะจุดที่มีน้ำแล้วเป็นสระน้ำอะไรอย่างเงี้
เขาก็เล่นกันตามปกติแหละแต่ไอ้จุดที่เกิดเรื่องคือเขาไม่ได้เปิดน้ำ
ไม่มีใครบอกไม่มีอะไรกั้น คือถ้าไม่ได้เปิดน้ำมันจะฝืด
แล้วก้นมันก็ถูไปเลยอะ เออมันจะลงมาไม่ได้อะโอ้โหถ้าลงมาได้นี่คือคุณแบบโอ้โห
พี่อุ๋ยคุณหมอบอกแบบนี้เลยนะบอกว่าเด็กอะ
แผลที่ก้นอะเปรียบได้กับแผลไฟไหม้ระดับสอง
คือหนังหลุดจนเห็นเนื้อด้านใน ต้องล้างแผลทุกวันไม่ให้มันอักเสบค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นสไลเดอร์คงจะโดนแดดนั่นแหละ โดนแดดด้วยแล้วไม่มีน้ำด้วย
แล้วเด็กไม่รู้ไม่มีอะไรใครบอกเด็กห้าขวบอะ
ก็คงถลายปื๊ดลงมาทีนี้มันก็ พอมันถลายมาแล้วมันหยุดกลางทางไม่ได้
มันต้องถลายจนสุดทางแล้วมันถูไปอย่างนี้ค่ะ จริงแล้วมันปิดไหมคุณแม่ที่เราทราบหรือว่าเปิด อ๋อไม่ปิดค่ะเปิดทุกโซน
ลูกเราก็วิ่งไปเล่นเลยรูดลงมาเลยอะไรอย่างนี้

พอสักพักนึงสักระยะหนึ่งพอดีหลานเขารอเคลียร์บิน

รอคืนชุดว่ายน้ำเขาบอกว่าเขามาเปิดน้ำทีหลัง

เพราะว่าถ่ายเขาเรียกอะไรถ่ายวีดีโอลูกเล่นน้ำเล่นอะไรอยู่
ตอนแรกไม่ได้เปิดแม่ก็ไม่รู้ว่ามันคือไม่เปิดคือเล่นไม่ได้
คือคุณแม่เนี่ยค่ะไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารด้วยนะคะ
แต่คุณแม่บอกว่าเหมือนกับทางร้านอาหารพูดจาไม่ค่อยดี
บอกว่าคำแรกที่เจ้าของร้านอาหารพูดกับคุณแม่ก็คือ
รู้ว่าร้อนแล้วจะไปเล่นทำไม

รับว่าโมโหพูดแบบนี้ทำให้เสียความรู้สึก

บอกว่าจะช่วยดูแลค่าใช้จ่ายแล้วก็จะไปเยี่ยมลูกชายแม่
แล้วก็บอกแม่ว่าส่งบินค่าใช้จ่ายมา
แม่ก็ส่งไปนะคะส่งค่าใช้จ่ายของทางโรงพยาบาล
ให้ทางเจ้าของร้านอาหารเมื่อสิบเจ็ดเมษายน

แต่ทางร้านตอบกลับคุณแม่มาว่ามันเยอะไปสองหมื่นอะ
คือเขาพูดเน้นมาแล้วว่าเขาไม่รับผิดชอบหรอกนะอย่างนี้เงี้ย ก็คือ เราก็
เลยดูแลลูกเราให้ดีที่สุดดีกว่าพูดง่ายก็คือไม่ไม่คุยกับเขาต่อหรือว่าไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรแบบ ยังไม่เรียกร้องยังไม่อะไร
ทั้งนั้นถ้าเกิดเหตุแบบนี้แบบเคสแบบน้องเขาจะต้องดูแลแบบไหน
คือจะต้องทำยังไงให้มันปลอดภัยเขาได้มาตรฐานหรือเปล่า ใช่ไหมส่วนน้ำเขาเขามีมาตรการ
ดูแลลูกค้ายังไงถ้าเกิดเหตุแบบนี้ไม่ใช่แบบปัดหมดเลย คือต้องฟังทางร้านอาหารด้วยนะคะวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่ร้านเลยค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
คือมันมีคำถามตามมาแน่นอนว่าตกลงมัน มันเป็นความผิดพลาดของใครหรือ ยังไง

คือสงสารเด็กแน่นอนแต่ว่ามันเป็นความบกพร่องผิดพลาดของใคร
ใช่ทางร้านก็ยินดีจะคุยกับเรานะคะ

นางวันวิสาเอื้องฟ้าค่ะเป็นเจ้าของร้านค่ะ
พาไปดูรอบร้านเลยแล้วก็อธิบายว่าที่ร้านนี้เป็นร้านอาหาร
แต่มีสไลเดอร์น้ำไว้บริการด้วยครับ
ตอนทราบเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือสิบสี่เมษายน
ผู้ปกครองของเด็กทักไปบอกว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วก็ส่งรูปภาพแผลไปให้ดู
ส่งบินค่ารักษาพยาบาลไปให้เหมือนกับว่าต้องรับผิดชอบทั้งหมด
ก็เลยมีการคุยกันอยู่สองครั้ง
ขอโทษไปแล้วสิบเจ็ดเมษายน
ก็แชทไปนะแล้วก็บอกไปด้วยว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมนะ
แต่เขาบอกว่ากลับไปรักษาตัวที่กรุงเทพแล้ว
แล้วก็แชทไปบอกว่าให้คุยกับทนายก็แล้วกัน

หลังจากนั้นก็เลยไม่ได้มีการคุยกัน

ก็เลยได้เนี่ยเพิ่งจะได้ให้ข้อมูลตรงนี้แหละ
หลังเกิดเหตุทางร้านบอกว่าก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดสิบสามเมษายน
โซนด้านหน้าก็ปล่อยให้มีการเล่นสไลเดอร์สักประมาณสิบโมงกว่านี่นะคะ
ก็คือเป็นสไลเดอร์ปูแล้วก็มีผ้าใบสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ

ถ้ามีน้ำมันก็ลื่น อ่า มันก็ไหลไป โซนด้านหลังที่ทางคุณแม่บอกว่าลูกคุณแม่ไปเล่น
แล้วก็เป็นแผลที่ก้นน่ะนะคะ ในช่วงเวลานั้นน่ะทางร้านยังไม่ได้เปิดให้เล่น เพราะว่ายังมีการดู ครับ อืม
ตะกอนยังไม่ได้มีการปล่อยน้ำที่สไลเดอร์ จนมาปล่อยให้เด็กเล่นได้เนี่ยคือเที่ยงกว่า ครับ นี่อันนี้เห็นไหมจะไม่มีน้ำไม่มีไม่มีน้ำปล่อยเลย แล้วภาพจากกล้องวงจรปิด
ทางร้านบอกว่าก็ไม่เห็นเด็กขึ้นไปเล่นน่ะ

ก็เลยไม่แน่ใจว่าคุณแม่จำวันเวลาผิดพลาดหรือเปล่า

ทางร้านเขาเก็บค่าเข้าคนละห้าสิบบาทนะคะ อืม
แล้วทางร้านบอกว่าก็มีป้ายเตือนแล้วว่าผู้ปกครองระวังนะ
ให้ดูแลบุตรหลานของตนเองนะ
ทางร้านก็มีกาดไว้คอยดูอีกสิบกว่าคน
ถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็สามารถประสานรถพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลได้ทันที
โครงสไลเดอร์อย่างที่บอกนะคะเป็นเหมือนเป็นปูนอะนะคะ

แล้วก็จะมีเสริมกันกระแทกอะไรอย่างนี้
หุ้มด้วยผ้าใบอีกชั้นหนึ่งสีน้ำเงินนะคะอืมเนี่ย

ถ้าไม่ปล่อยน้ำมันร้อนมาก แล้วมันไม่ลื่นแล้วมันไม่ไหล ใช่
โอ้โหยิ่งกลางวันถูกแดดถูกอะไร

แต่ปล่อยน้ำน้ำมันก็เย็นอุณหภูมิก็ตามที่เป็นปกติ
แต่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเนี่ยยังไง
เพราะว่าทางร้านบอกว่าไปเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงวันเวลาที่คุณแม่บอกก็ไม่ได้เห็นเด็กไปเล่น
หรือว่าคุณแม่จำวันเวลาคลาดเคลื่อนหรือเปล่าหรือยังไง

แต่ว่าต่อให้มีน้ำไม่มีน้ำหรือว่าจะเป็นเล่นสวนน้ำสไลเดอร์อะไรอย่างนี้ที่ไหนเนี่ย
ผมบอกไว้ก่อนนะ คือเด็กเล็กแบบห้าหกขวบเนี่ยคลาดสายตาไม่ได้หรอก
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะพี่อุ๋ยว่าเออผู้ปกครองก็ต้องดูแบบใกล้ชิดจริงนะ
ไม่ใช่แค่เรื่องว่าก้นจะไปกระแทกหรือมันจะฝืดไม่ฝืดอะไรยังไงนะโอ้โห

แขนหักขาหักปลอดภัยไม่ปลอดภัยมันต้องดูละเอียดยิบเลย
นะคะก็เดี๋ยวให้ทางร้านกับทางคุณแม่คุยเจรจากันอีกทีนึงว่ายังไงเรื่องของการดูแลชดใช้นะคะ